คุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์การสู้รบกันหน่อยค่ะ
ทีนี้มันได้รับผลกระทบมาถึงบ้านเราแน่นอนแหละ

เดี๋ยวให้ดูสถานการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าทางฝั่งเมียนมาก็ยังคงยิงกันไม่หยุดเลยนะคะ
แล้วเสียงมันดังมาถึงฝั่งไทยเลยค่ะ
โอ้โหภาพแบบนี้นี่เราเห็นกันแทบทุกวันเลยนะคุณผู้ชม
รายงานข่าวกันตลอดเลยเหมือนกันนะคะ
ในพื้นที่ฝั่งอำเภอสุการีที่เมียวดีของเมียนมาเนี่ยนะคะ

บ้านเราเนี่ยคืออำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ
ถามว่าสถานการณ์เป็นยังไงก็ยังรุนแรงอยู่อย่างต่อเนื่อง
แล้วอย่างตอนบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
ทางทหารเมียนมาเนี่ยยิงระเบิดคอหลายลูกเลยค่ะ
สกัดแนวรบทหารกะเหรี่ยงแล้วก็มีการส่งเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงอาวุธ
แล้วก็กำลังพลไปเสริมปะทะที่ฐานใหญ่
ฐานทีตาแหล่ที่บ้านบาเล่ใหม่นะคะ
อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านวาเล่เหนือที่พบพระจังหวัดตาก
ทีนี้ทหารฝั่งเราเนี่ยทหารไทยก็ต้องส่งกำลังพลคอยลาดตระเวน
มีการสำรวจตรวจตราความเรียบร้อยแบบนี้
ตรึงกำลังอยู่ตามแนวชายแดนเข้มข้นเลยนะคะ
เพราะว่าก็มีรายงานด้วยว่าเครื่องบินรบของเมียนมาเนี่ย
มีการบินเลียบแนวชายแดนไทย
แล้วก็มีการยิงจรวดโจมตีพื้นที่ดอยแดงที่อำเภอสุการีในเขตเมียนมา
แล้วมันอยู่ห่างจากเขตบ้านเราค่ะ
แค่หนึ่งกิโลเท่านั้นคุณผู้ชม

ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยคือหลุมหลบภัยคราวนี้ได้ใช้งานค่ะ

พอได้ยินเสียงระเบิดดังทีผู้นำชุมชนก็บอกแล้วแหละ

ให้ไปอยู่ในหลุมที่หลบระเบิด
ทีนี้ค่ะกลางดึกคืนก่อนเนี่ยนะ

มันพลาดเป้าแล้วก็ไปลงในหมู่บ้านที่บาโบ
จังหวัดเมียวดีอยู่กลางวงข้าวอะค่ะ
ชาวบ้านนะเขากำลังล้อมวงนั่งกินข้าวกันอยู่
แล้วพอบึ้มระเบิดพาดเป้ามาเนี่ยนะ
ชาวกะเหลี่ยงเสียชีวิตทันทีสองคน
ได้รับบาดเจ็บอีกสามคนค่ะ
ชาวกะเหลี่ยงเกือบร้อยน่ะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเป็นเด็กเนี่ยนะ
ก็กลัวสิคะพากันนั่งเรือข้ามแม่น้ำเมย
หนีตายเข้ามาในฝั่งไทยเพียบเลยเหมือนกัน

ซึ่งเป็นหมู่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่ระเบิดตกในฝั่งเมียนมาด้วย
บ้านของคนไทยดูสิค่ะเห็นไหมเขาเก็บเศษซากพวกนี้
อันนี้เป็นเศษพวกสะเก็ดระเบิดนะบ้านเขาก็ได้รับความเสียหาย
เสียหายไปสามหลังอะแล้วทีนี้ทำยังไงอะทหารไทยก็ต้องเอากำลังไป
นอกจากจะมีการตรวจตราความเรียบร้อยตรึงกำลังตามแนวชายแดน
แล้วนี่ค่ะทหารไทยแบกกระเบื้องแบกไม้แบกอิดแบกปูนไปทำอะไร
ไปซ่อมบ้านที่กำลังเสียหายนอกจากนี้เนี่ยก็ต้องมีทีมแพทย์สนาม
ทหารจิตวิทยาเนี่ยเข้าไปด้วยนะเพราะว่าเอาจริงนะคุณสุภาษาคุณทัศนัย
คุณผู้ชมเวลาชาวบ้านเขาเจอสถานการณ์แบบนี้เขาสภาพจิตนี่คือ
ขวัญหนีดีฟอร์มกันนะต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาไปคุย
ไปให้กำลังใจไปปลอบขวัญล่าสุดเนี่ยการยิงปะทะก็มีการเริ่มลุกลาม
ที่แนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วด้วย
ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เราเองก็ต้องจับตาดูแล้วก็เฝ้าระวังกันตลอดเลยเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ